คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
สามารถที่จะรวบตัวอดีตหลงจู้
หลงจู้เป็นผู้จัดการร้านค้านะฮะ

สร้อยคอทองคำปลอมไปจำนำที่ร้านทอง
โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าติดการพนัน
และพบประวัติการก่อเหตุโชคโชนด้วยนะครับ
นายธนากรบรรณาธิกรอายุห้าสิบแปดปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี

พร้อมกับยึดของกลางเป็นสร้อยคอทองคำปลอม
น้ำหนักในห้าบาทหนึ่งเส้นเส้นเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
แล้วก็เงินสด เก้าหมื่น บาทที่ถูกยึดได้

สร้อยคอทองคำปลอมหนักห้าบาท

ซึ่งเจ้าของร้านหลงเชื่อคุณ
หลงเชื่อนะฮะมอบเงินให้ไป เก้าหมื่น บาท
และต่อมาเจ้าของร้านเนี่ยอ้าวมาดูอีกที

และอีกอย่างหนึ่งก็เห็นชื่อของนายธนากร
ในโพสต์เตือนภัยของไลน์กลุ่มร้านทองด้วย
ที่เขาเตือนกันมาระวังนายคนนี้

เจ้าของร้านก็เลยล็อกประตูหน้าร้าน
ไม่ให้นายธนากรหลบหนี

ตอนที่นายธนากรอยู่ในร้านนะฮะ
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวนายธนากรนะครับ
นายธนากรยกมือไหว้ขอโทษ
และสารภาพว่าเคยเป็นหลงจู้มาก่อน
แต่ติดการพนันจึงลงมือก่อเหตุ
ซึ่งเฉพาะในจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
อดีตหลงจู้นายนี้ก่อเหตุมาแล้วสามครั้ง
รวมน้ำหนักทองปลอมที่ใช้ในการก่อเหตุ

แล้วก็บอกอีกนะครับว่ารู้ว่าต้องถูกจับกลุ่มได้สักวันหนึ่ง
ซึ่งก็เคยทำใจไว้แล้วล่ะแต่มันหาเงินไม่ได้
มันก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ไปหลอกขายในร้านทอง

เงินที่ใช้มาเงินที่ได้มาก็ใช้ไปหมดแล้ว
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาช่อกงทรัพย์ผู้อื่น
ซึ่งในระหว่างการสอบปากคำอยู่นั้นนะครับ
ก็มีเจ้าของร้านทองหลายคนมาดูตัวผู้ต้องหา
พร้อมกับนำของกลางทั้งแหวนแล้วก็สร้อยคอทองคำปลอม

โดยเมื่อเดือนก่อนนะครับนายธนากรได้นำสร้อยคอปลอม

แล้วก็แหวนทองปลอมหนักหนึ่งบาทอีกสองวง
จำนำไว้ที่ร้านทองในตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานี
ส่วนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ไปจำนำที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
สาขาปฐุมธานีอีกด้วยนะครับ